คุณผู้ชมคะตรวจสอบข่าวใหญ่ที่วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งนะคะ
จับพิรุธแหม่มบิ๊กโจ๊กแฉไม่โดนข่มขืน
โชว์ภาพจำลองแจงกงศูนย์ใหญ่
ภาพจำลองเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่
เรื่องของชายหาดสำคัญมากนะ
น้ำขึ้นน้ำลงในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดอะไรเนี่ยนะฮะ
ใครจะคิดว่าเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่บอกได้ว่าเรื่องนี้สรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคือเมื่อวานนี้ตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
ที่สถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย
ทางด้านรองโจ๊กหรือว่าพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ก็เดินทางไปพบกับนายพอลเคกงศูนย์ใหญ่
ประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ตอนที่เดินทางไปพบเนี่ยนะเอาผลการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไปด้วย
เอาวัตถุพยานพยานบุคคลหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ภาพจำลองต่างตามเวลาเสมือนจริง
จำได้ไหมคืนก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ไปจำลองเหตุการณ์
ไปดูในช่วงเวลาจริงสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะ
ตอนนั้นรองผู้การจังหวัดสุราธานีพาคณะไปดูซิ
ว่าเส้นทางตรงนี้ตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างกับสื่อของอังกฤษ
ว่าเธอกินเบียร์จากร้านนี้แล้วก็ถูกมอมยาจากร้านนี้
แล้วก็ถูกลากไปอุ้มไปแล้วก็ไปรู้สึกตัวอีกทีที่
โขดหินจอปรเส้นทางตรงนี้มันเป็นยังไงมีร้านค้าอะไรอยู่บ้าง
มีกล้องวงจรปิดกี่ตัวนะครับแล้วก็ความมืดความสว่าง
รวมถึงเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงด้วย
ใช่ เพราะว่าหลังจากที่ทางด้านรองโจ๊ก
เข้าพบกับทางกงศูนย์ใหญ่ประเทศอังกฤษแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์

ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยว่าจุดนั้นมันยังไง
คืนนั้นต้องบอกก่อน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบหก มิถุนายน
มาเป็นคืนตรงกับวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปด

แน่นอนค่ะว่าเป็นคืนที่น้ำทะเลหนุนสูง

เป็นการเปรียบเทียบระดับน้ำขึ้นสามจุด
เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคือจุดฟิตโบบาร์
จุดลีโอบาร์แล้วก็จุดลานจอปร.
ซึ่งภาพเนี่ยค่ะที่เปรียบเทียบให้ดูเนี่ยนะ
มันขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของผู้เสียหาย
ครับก็บิ๊กโจ๊กให้ท่านทูตดูนะว่า
ตอนกลางวันพอน้ำลดมันก็เป็นชายหาดปกติ
ถูกต้องไหมแต่ตอนกลางคืนน้ำมันขึ้น
ขึ้นมาจนถึงร้านค้าร้านอาหารต่างเลย
ดังนั้นมันจะไม่มีเส้นทางที่จะเดินไปที่
โขดหินหรือว่าอะไรนะส่วนจอปรได้ลานจอปรได้นะครับ

บอกว่าคืนนั้นนั่งดื่มอยู่ริมหาด
เขาก็มีการเดินไปเดินไปที่บริเวณลานหินจอปร.
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการตรวจสอบระดับน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
ช่วงเวลานั้นระดับน้ำมันขึ้นมาเยอะค่ะ
เป็นระดับระยะทางสี่ร้อยเมตร
จากลานหินจอปรขึ้นมาจนถึงฝั่ง
เท่ากับลานหินจอปรมันจะถูกน้ำท่วมไง
ใช่ ดังนั้นคือถ้าเกิดว่ามีเหตุเกิดจริงจะต้องอุ้มไป
แล้วก็ไปกระทำกันตรงโขดหินคือลุยน้ำไป

และในคืนที่มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกด้วย

เขาบอกว่ามันผิดวิสัยมันจะผิดปกติ

ถ้ามองจากมุมร้านค้าเนี่ยใครอุ้มใครเดินลุยน้ำกันไปเนี่ย

ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นไปไม่ได้

จากพยานหลักฐานต่างที่ตรวจสอบมาแล้ว
สรุปได้ว่าไม่มีการวางยาและไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้น
หลังจากนี้ค่ะทางสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
ก็จะต้องประสานต่อไปยังผู้เสียหายให้ส่งหลักฐานมา
เพราะว่าทางแม่ผู้เสียหายก็บอกบอกว่ามีเสื้อยืดของลูกสาว
จะต้องส่งตรงนี้ค่ะกลับมายังประเทศไทย
มาตรวจสอบร่วมกันกับหลักฐานของไทย
ก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้ว
พบว่าเรื่องที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นเรื่องเท็จเนี่ยนะคะก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
เดี๋ยวไปฟังเสียงรองโจ๊กหน่อยนะคะ
พยานวัตถุพยานบุคคลนะครับ
แล้วก็จากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เรื่องแสงไฟ
เรื่องคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นคืนสิบสี่ค่ำนะครับ
นะเรื่องคนที่เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ

การตรวจสอบตามคำสั่งของท่านผบตรก็จะยุติเพียงแค่นี้นะครับ
การยุติก็คือไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
ส่วน จะเรื่องกู่ข่าวหรือไม่เรื่องกู่ข่าวเดี๋ยวเรารอวัตถุพยานเพิ่มเติม
นะครับแต่ถ้าสุดท้ายพบว่าเป็นการแจ้งความเท็จเป็นการให้การเท็จ
เราก็จะมีมาตรการทั้งอาญาและทั้งการดำเนินการทางมาตรการตม.

ก็ทางด้านของบิ๊กโจ๊กก็บอกแบบนี้ว่า
การตรวจสอบตามคำสั่งของผบตรตอนนี้โดยสรุปถือว่าจบสมบูรณ์แบบแล้ว
สามารถยืนยันได้ว่าร่องรอยวัตถุพยาน
การสอบปากคำพยานและการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงตามสภาพแวดล้อม
รวมทั้งตรวจสอบในที่เกิดเหตุเพื่อหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่มีพลตำรวจตรีปรีดีพงเศรษฐสรรรองผู้บัญชาการ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำทีมงานลงพื้นที่ตั้งแต่แรก
ครบถ้วนสมบูรณ์และรายงานให้ท่านทูตได้รับทราบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะคือครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่จะรอหลังจากนี้ก็คือรอพยานหลักฐานใหม่นะคะ
ทีนี้ทางด้านรองโจ๊กก็พูดถึงกรณีที่แม่ของผู้เสียหาย
บอกว่าจะเดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วก็ไม่ให้ลูกสาวเดินทางมาแล้วกลัวเรื่องความปลอดภัย
เดี๋ยวแม่จะเป็นคนติดตามความคืบหน้าของคดีเอง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่า
แม่ของผู้เสียหายไม่ใช่พยานบุคคลสำคัญ
ดังนั้นมันก็เลยไม่มีผลกับรูปคดีค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องแจ้งกลับเข้าไป
คือบอกให้เขารู้หน่อยเรื่องข้อกฎหมายของไทย
มันมีอายุความสามเดือน
ซึ่งอายุความของคดีนี้จะครบกำหนดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคุณ
นับตั้งแต่วันเกิดเหตุที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างกับสื่อที่ประเทศอังกฤษ
แต่ว่าตำรวจเขามีความจำเป็นต้องสอบปากคำตัวผู้เสียหาย
รวมถึงตรวจร่างกายทางการแพทย์ด้วย
หากผู้เสียหายไม่สะดวกที่จะเดินทางมาภายในอายุความคือ ยี่สิบห้า กันยายนนี้
ก็สามารถให้สถานเอกอัครราชทูตสหราชนาจักรเข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อน
เพื่อไม่ให้คดีความหมดอายุ
ส่วนคดีความที่แจ้งไว้มันเป็นคดีความเรื่องของการลักทรัพย์เท่านั้นเอง
ยังไม่มีการแจ้งคดีเรื่องของการถูกกระทำชำราวหรือถูกข่มขืนนะครับ

ถ้าตัวผู้เสียหายอยากเดินทางมาที่ประเทศไทย
หรือมาแจ้งความหรือมาต่ออายุความ

อันนี้ในเรื่องของการแจ้งความการร้องทุกข์

ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็พูด

บอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับสองเพจ

มีการโพสต์ข้อความเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะไปสร้างความเสื่อมเสียด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศไทย รองโจ๊กบอกว่าตอนนี้เนี่ยพิสูจน์ตัวตนของเจ้าของเพจได้แล้ว เดี๋ยวออกหมายจับ ครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
รวมถึงคนแชร์ข้อมูลเขาบอกว่าอันนี้
จะออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
มาดูทางฝากฝั่งของผู้การจังหวัดสุราธานีกันบ้าง
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธก็ยังทำงานอยู่นะเรื่องนี้
คือว่าแม้ว่ารองโจ๊กจะไปสรุปให้กับท่านทูตได้ฟังแล้ว
แต่ว่าทางผู้การจังหวัดก็ยังคงต้องทำงานต่อนะครับ
ได้มีการสั่งการผนึกกำลังชุดสืบสวนสอบสวน
สพเกาะเต่าและสพใกล้เคียง
ร่วมกับทหารและฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตามเส้นทาง

พร้อมเตรียมสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มรวมกว่า ห้าสิบ ปาก
แล้วก็เพิ่มชุดสอบสวนรวม ยี่สิบสี่ คน
จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าเข้าสอบปากคำอย่างละเอียดด้วยนะครับ

นักท่องเที่ยวเข้าพักเป็นระยะทางสองกิโลเมตร
พร้อมขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งหมดนะครับ
โดยพบว่านักท่องเที่ยวเริ่มเที่ยวตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
จากนั้นได้เดินเท้าออกมาบริเวณถนนสายรีสายรีในนะฮะ
ชุดที่สองของเจ้าหน้าที่นะนะ
ก็จะเดินทางตามเส้นทางถนนหาดทรายบรีใน
จนกระทั่งถึงร้านเครื่องดื่มบริเวณใกล้เคียงกับไอแลนด์
นักท่องเที่ยวอ้างว่าซื้อเครื่องดื่มเป็นขวดหรือกระป๋อง

ที่สามก็เป็นการไล่ตรวจกล้องวงจรปิด
จุดที่นักท่องเที่ยวอ้างว่าเดินผ่าน
และระหว่างทางได้มีผู้ชายเอเชียเข้ามาทัก
จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับ
เขาบอกว่าบริเวณของกล้องวงจรปิดโดยรอบแถวนี้

เพื่อความกระจ่างชัดโดยเร็วนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
สอบปากคำส่วนหน้าเอาไว้บริเวณลานจอปรนะคะ

แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเจอชายแปลกหน้ายิ้มอยู่ข้าง
คือมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการสอบปากคำ
เพื่อให้ง่ายต่อการนำตัวผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
ปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นครั้งที่สอง
ทางตำรวจลงพื้นที่ปูพรมทั่วพื้นที่เลย
สืบหาพยานหลักฐานแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าเดี๋ยวภายในวันที่หนึ่งกันยายนนี้
จะสามารถคลายปมต่างได้อย่างแน่นอน
แต่ก็ถือว่าตอนนี้คดีก็คืบหน้ามาเยอะแล้วนะคะ